ตลอดทั้งวันเนี่ยเราคงได้ติดตามข่าวนะคะ

ก็คือตอนนี้ถึงล่าสุดเลยนะคะน้องน้ำตาลเนี่ยค่ะ
ยังไม่ทราบว่าสาเหตุที่ป่วย

เลือดออกมาโดยที่ไม่รู้มาก่อน

ด้วยคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะ

แล้วเมื่อวานนี้ครอบครัวออกมาแถลงข่าวไปค่ะ
แต่ว่าตกดึกค่ะทางครอบครัวก็ได้
มีการส่งข่าวมานะคะว่าเป็นข่าวดีตอนนี้เลือดที่มันไหลภายในร่างกายทั้งหมดว่าจะเป็นกระเพาะปอดเปิดเนี่ยค่ะ
ค่ะหายหมดแล้วนะหยุดแล้วแล้วก็สัญญาณชีพจรเนี่ยดีขึ้นค่ะแล้วตอนนี้แพทย์ก็ระดมกำลังช่วยเหลืออยู่ค่ะวันนี้ค่ะบ่ายสองโมงเนี่ยค่ะก็จะแถลงข่าวอีกครั้งนะคะ
แพทย์จะเตรียมการช่วยเหลือยังไงกันบ้างค่ะ

ในงานประกาศรางวัลก็เจอน้องแก้มเดอะสตาร์
แก้มเนี่ยเขาสนิทเลยนะเขาบอกว่าเขาช็อกมากนะคะ

แล้วก็ฝากนิดนึงเรื่องคอมเมนต์เชอรี่
คนก็เมาส์มอยไปดูละครเยอะนะ

ให้กำลังใจน้ำตาลเลยค่ะ คือจริงๆแก้มช็อกมากได้ประสาน
ช่วยน้องไปเมื่อคืนในเรื่องของรถแอมบูแลนซ์

เราเราเข้าใจนะเราตอนแรกเราก็อยากรู้แต่
เราไม่ควรไปถามในตอนนี้
บางคนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือพูดไปแบบจนแบบ
ถ้าคนเห็นคนญาติเห็นหรืออะไรอย่างนี้

แก้มมั่นใจอยู่แล้วค่ะว่าน้องเข้มแข็งมาก
เขาสู้นะ เขาสู้มากแล้วก็

ถูกต้องกำลังใจสำคัญที่สุดนะคะ
ส่งไปค่ะเห็นแก้มก็อย่างที่บอกนึกถึงกัน